กลับมาช่วงนี้อยากพาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
ซึ่งดิฉันเองคุณสุภาษาราเองก็ยังงงแล้วก็ตั้งคำถามอยู่ว่า

เป็นคลิปเหตุการณ์รถแท็กซี่ค่ะหลบหลุม
แล้วปรากฏว่ารถกระบะที่สวนมาเข้าไปทำร้ายร่างกายเขา
หรือว่ามันเฉียวกันแบบใกล้มากอย่างนี้
ไม่นะคุณผู้ชมช่วยตอบคำถามเราหน่อยสิว่า
มันเฉียวกันเหรอหรือมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
พยายามที่จะหาคำตอบให้แต่ก็ไม่เจอคำตอบจริงค่ะ
สุดท้ายคุณเห็นไหมเนี่ยเขาก็ขับมาของเขานะ
เขาก็หลบหลุมไปไม่ได้เฉียวกันด้วยนะ
แล้วปรากฏว่าคนขับรถกระบะเนี่ยถอดเสื้อรูปร่างทวมหน่อยนะคะ
กางเกงขายาวสีดำตัวเดียว
แบบนี้แล้วสุดท้ายก็เดินกลับมาที่รถของตัวเองนะคะ
เดชะบุญไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะ
ทีนี้พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามปลาม
แต่ก็ไปจ้าเอกับมีดที่พี่แกเอาไปด้วย
รับแบ่งสู้จะสู้ช่วยดีไม่ช่วยดี

แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องใจดีสู้เสือนะ
เหตุการณ์นี้นะคะบันทึกโดยกล้องวงจรปิดภายในซอยหมู่บ้านมันธนาตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ตามภาพนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้หลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ตำรวจโรงพักบางพลีพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูลงพื้นที่
ไปพบกับนายแสวงนั่งอยู่ในรถแท็กซี่
มีบาดแผลถูกฟันด้วยนะคะที่ฝ่ามือด้านซ้าย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันปฐมพยาบาล
โดยนายแสวงบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้ขับรถแท็กซี่เข้ามาในซอย
ก็ขับตามมาช่องทางตามปกตินี่แหละค่ะ
จู่ผู้ก่อเหตุก็คือคนขับรถกระบะ
สวนทางมาจากด้านในแล้วก็หลบหลุมข้ามเลนมา
ตัวเองก็เลยหักหลบแต่ชายคนดังกล่าวเนี่ย
ตะโกนด่าเฉยเลยค่ะหลังจากนั้นเขาก็จอดรถ
เพื่อจะลงไปขอโทษคุณลงไปขอโทษ
แต่ผู้ก่อเหตุก็คือคนขับรถกระบะ
จอดรถกลางถนนพร้อมกับหยิบมีดมาสองเล่ม
ออกมาจากรถเดินเข้ามาด่าทอ
และใช้มีดฟันไปที่เขา
ก็เลยได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือด้านซ้าย
แต่ผู้ก่อเหตุก็พยายามที่จะกระชากมีดออก
มีดก็เลยบาดแผลบาดเขาจนเป็นแผลชะกันเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นจังหวะที่มีพี่วินขี่มาประสบเหตุพอดี
ก็พยายามช่วยกันห้ามปลามจนในที่สุดแล้ว
ชายคนนี้ก็เลยเดินหลบหนีไปนะคะ
ขณะที่นายกฤษณะมั่นกสิกรอายุยี่สิบสี่ปี

เล่าบอกว่าขณะที่ขี่รถผ่านมา
ก็เห็นว่ารถมันติดก็เลยตัดสินใจจอดรถ
แล้วก็ลงไปดูเห็นลุงนั่งอยู่ในรถแท็กซี่
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือผู้ชายที่ถอดเสื้อนี่แหละ
ถือมีดลงมาไปฟันเข้าที่มือของลุง
ลุงแกก็เลยกำมีดเอาไว้ก็เลยทำให้คมมีดมันบาด
แล้วก็หลังจากนั้นคนที่ฟันคนก่อเหตุกระชากมีด
มีดอีคมมีดมันก็เลยบาดมือลุงนะคะ
มีคนเข้ามาห้ามปรามสุดท้ายคนก่อเหตุก็หลบหนีไป
ฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ผมจอดขี่รถผ่านมาครับแล้ว
รถรถติดพอดีผมก็เลยจอดมอง
ลุงก็นั่งอยู่ในรถแล้วไอ้คนนั้นถอดเสื้อลงมา
ถือมีดลงมา มีดลงมา ครับ แล้วก็
ฟันฟันที่มือลุงแล้วลุงก็จับกำมีดไว้
ตะโกนไม่ทันฟันเสร็จแล้ว
ทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุ

เจ้าตัวเล่าบอกว่าในวันเกิดเหตุ
ได้ขับรถสวนกันมาขับมาด้วยความเร็วแล้วค่ะ
ก็คือต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์ร้อนเขาบอกแบบนั้นนะคะ
ยืนยันบอกว่าไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคนขับรถแท็กซี่
แต่ที่คนขับรถแท็กซี่มีเลือดออกที่ฝ่ามือเนี่ย
ก็เพราะว่ามีการยื้อแย่งมีดกัน
เจ้าตัวยังยอมรับด้วยนะคะว่าขณะเกิดเหตุ
มีอาการมึนเมาเล็กน้อยแต่สติยังครบถ้วนนะคะ
ส่วนถามต่อว่าเอาแล้วถอดเสื้อทำไม
ถอดเสื้อก็เพราะว่าเสื้อมันเปียกจากการไปตัดย่ามา
และมีดเนี่ยก็คือมีดไดย่านี่เองนะคะ
พกมีดกะว่าจะไปทำร้ายใครเขาหรอก
ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ตั้งใจจะก่อเหตุ
รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลสำหรับคนเจ็บนะคะ ก็คือขับรถสวนกันมาครับแล้วก็โยกเข้าหากัน ครับ
แล้วก็ต่างคนต่างจอดรถอารมณ์ร้อนนะครับ
จังหวะที่ผมถือมีดลงไปคือด้วยด้วยบันดาลโทษะครับ

เบื้องต้นคือให้ให้แฟนไปไปคุยกับเขาที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็เดี๋ยวจะเยียวยาค่ารักษาพยาบาลอะไร
เบื้องต้น ครับรับผิดชอบครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จปุ๊บก็
เดี๋ยวผมจะเข้าไปขอโทษแกด้วยตัวเอง
เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วเดี๋ยวจะประสานฝั่งผู้บาดเจ็บ
มาเจรจากลายเกลี่ยเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายต่างนะคะ